ที่นครราชสีมากลุ่มกราฟฟิตี้เคลื่อนไหวหรือที่เขาไปเป็นชื่อเรียกของกลุ่มที่ไปเพ้นสีตาม กำแพง อา
หลายท่านคงจะเห็นกันนะคะปรากฏว่าไปตระเวนพ่นสีพ่นไปทั่วเลยค่ะ
ร้านค้าของคนอื่นก็ไปพ่นลามไปถึงรถด้วยค่ะ
รถของคนอื่นก็ไปเจองานกราฟิตี้แบบนี้ค่ะ
คือเจ้าของรถบอกเออมาพ่นรถฉันหน่อยเหรอหรือยังไง
เลยเขารักเขาห่วงของเขาเป็นรถที่มีคุณค่าทางจิตใจ
แต่วันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาโดนพ่นสีแบบนี้ค่ะ
พอไปถาม เขาบอกว่ามันเป็นวิถีของผมผมชอบแบบนี้
โอ้โหคำตอบแบบนี้คำตอบแบบนี้
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากค่ะในโลก ออนไลน์เวลาอืม
โพสต์เรื่องนี้ออกไปนะคะโลกออนไลน์ก็เรียกว่า
วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวนะคะภาพรถกระบะคันนี้ค่ะ
พ่นสีใส่ เจ้าของเดือดร้อนค่ะคนอื่นเดือดร้อน
คนที่มาโพสต์ก็คือลูกสาวของอากงท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าของรถค่ะ
แล้วโพสต์เลยเธอบอกว่าศิลปะบนความเดือดร้อนของคนอื่น
เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นเหมือนของที่ระลึก
แล้วก็เป็นเครื่องมือเรียกความทรงจำเรื่องราวดีกับอากงอาม่า
คือปู่ย่าของเราอะค่ะ โอ้โหโดนพ่นแบบนี้ เสียความรู้สึกเลยค่ะ ครับ
กราฟิตี้ที่พ่นรถคันนี้ก็โพสต์ค่ะ
พอมีเรื่องนี้ในโลกออนไลน์กลุ่มนี้เขาก็โพสต์ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
บอกทำไมต้องสลดจะเอายังไงก็ข้อความมา
ยังคงทำต่อไปชิลยิ่งด่ายิ่งชอบอ้าว อืม
กลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาอีกค่ะ อ่า เออ
คนโพสต์ที่เป็นลูกสาวของอากงเนี่ยนะคะก็บอกว่าบ้านเขาเป็นตึกพาณิชย์
อยู่ติดถนนใหญ่จอดก็จอดแบบนี้ปกติทุกวัน
เห็นแบบนี้เขารู้สึกเสียใจเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย
อากงรักมากเลยตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานภาพรถและภาพแชทต่าง
แจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองค่ะโอ้โหนะคะ
รถเขารักมีคุณค่าทางจิตใจโอ้กำแพงบ้งกำแพงบ้าน โดนหมดเลยค่ะ อือฮึ
นะคะเนี่ยค่ะคุณปวิตรีเวศหรือว่าคุณวุฒิเป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์
ก็โดนแบบนี้ค่ะพ่นที่ประตูเหล็กเหมือนกัน
คุณวุฒิเนี่ยพอบอกพอรู้ตัวคนพ่นเขาทักอินบล็อกไป
ถามว่าใช่คนพ่นไหมคนที่พ่นตอบว่าใช่ครับยอมรับ
คุณวุฒิบอกว่าให้เวลาสองวันมาลบให้เรียบร้อยนะ
เขาตอบกลับมาบอกเดี๋ยวจัดการให้ครับคุณวุฒิก็พิมพ์บอกไปบอกทีหลัง
ถ้าอยากพ่นให้พ่นถูกที่อย่าพ่นและสร้างความเดือดร้อน
ปรากฏคำตอบที่ได้รับกลับมานะคะเขาตอบบอกว่าผมศรัทธาแบบนี้
ลบร้านพี่ผมก็ไปพ่นร้านอื่นต่อวิถีของผมคือเสพความตื่นเต้น
ความเถื่อนผิดกฎหมาย โอ้นี่คือคำตอบค่ะ อ้าว เอ้ยอึ้งว่ะ
เอออึ้งฟังแล้วก็อึ้งคุณวุฒิก็คงจะอึ้งเหมือนกันนะคะ
ไปฟังเสียงคุณวุฒิหน่อยค่ะ เขาก็บอกว่าเขาจะมาลบให้แหละ
แต่เขาก็พยายามอธิบายว่าสิ่งที่เขาทำมันมันเป็นมันเป็นวิถีของเขาอะ
มันเป็นความชอบของเขามันเป็นสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งเพราะว่าคุยกันกับคุยกันกับที่ร้านอยู่แล้ว
ทีนี้ก็คือให้เวลาเขาประมาณสักสองวัน
อาจจะสองสามวันแหละให้เขามาลบ แต่ถ้าไม่มาลบ ก็ก็จะไปแจ้งความแหละครับ นี่ค่ะก็
คนได้รับความเดือดร้อนก็จะไปแจ้งความกันทั้งนั้นนะคะ
คือกราฟิตี้แบบนี้เนี่ยสวยมากนะคะถ้าอยู่ถูกที่ นะคะแต่ถ้าไปอยู่บนที่ของคนอื่น ใช่
ก็ถือว่ามีลักษณะที่ผิดเรื่องของการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบของบ้านเมือง
มีโทษนะคะ ปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ย ถูกดำเนินคดีได้นะคะครับอืม